นี้คุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับที่อาคารไทยซัมมิตนะครับ

ค่ะการประชุมลับที่พักเก้าไกลบอกว่าเป็นการประชุมลับโดยไม่มีการแจ้งสถานที่ให้กับสื่อมวลชนรับทราบนะคะ
ก็ สื่อมวลชนก็ใช้เวลากว่าค่อนวันเลยค่ะกว่าจะรู้ว่าสถานที่ที่ใช้ในการนัดคุยกันระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยก็คือตึกไทยซัมมิตค่ะ
ซึ่งอยู่ข้างข้างกับที่ทำการพักเพื่อไทยนะคะบรรยากาศวันนี้นะคะค่อนข้างที่จะคึกคักค่ะ
แต่ว่าสื่อมวลชนไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปสังเกตการณ์ที่บริเวณชั้นแปดซึ่งเป็นที่ประชุมของพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยค่ะ
โดยคนแรกที่ปรากฏตัวให้สื่อมวลชนเห็นก็คือนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาถึงตึกไทยซัมมิตตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
โดยคุณสิริกัญญาได้กล่าวก่อนเข้าประชุมว่าการประชุมร่วมกันระหว่างพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยที่ตึกไทยสมิตในครั้งนี้นะคะ
หวังว่าการประชุมจะราบรื่นค่ะ
ประเด็นหลักที่จะหารือกับพักเพื่อไทยก่อนจะประชุมร่วมกับแปดพักก็คือเรื่องของการโหวตนายพิธาในวันที่ สิบเก้า นี้
แล้วก็การหารือในเรื่องของการแก้ไขมาตราสองเจ็ด
ส่วนที่พักเก้าไกลพยายามทำแคมเปญเปลี่ยนใจสวให้มาอยู่ข้างประชาชนนั้นนะคะ
คิดว่าน่าจะได้คะแนนเสียงโหวตเพิ่มเติมในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
คุณสิริกัญญายังบอกอีกว่าสมรภูมิครั้งที่สองหากสวคนไหนที่ยังไม่สบายใจ
ที่จะยกมือให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอยากจะปิดสวิตช์ตัวเองก็มีทางเลือกให้
นั่นก็คือการโหวตเห็นด้วยกับมาตราสองเจ็ด
และหากจากนั้นการดำเนินการทั้งสองสมรภูมิยังไม่เป็นผล
พรรคก้าวไกลยังไม่ชนะก็จะเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
ส่วนกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อช่วงเช้านะคะ
มีท่าทีเหมือนไม่พอใจกับการเดินหน้าแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองของพักเก้าไกลนั้นนะคะ
นางสาวสิริกัญญาก็บอกว่าก็จะเป็นหนึ่งในประเด็นที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
จะทำความเข้าใจกันและคาดว่ามาตราสองเจ็ดสองไม่ได้เป็นการมัดมือชกพักเพื่อไทยแต่อย่างใดค่ะ
ยืนยันเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้หากไม่ผ่านโหวตนายพิธาในครั้งที่สองไม่ได้ก็จะเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาล
ที่เรากำลังจะสู้กันอยู่ตอนนี้นะคะ ครั้งแรกก็คือการเสนอคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง
แล้วก็คาดหวังว่า จากการที่เราพยายามทำแคมเปญ
เปลี่ยนใจสวให้มาเห็นอยู่ข้างประชาชน
เราก็คิดว่าเราน่าจะได้คะแนนเสียงเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็สมรภูมิครั้งที่สองนะคะถ้าสวท่านไหนที่ยังคงไม่สบายใจ
ที่จะยกมือให้คุณพิธาอยากที่จะปิดสวิตช์ตัวเอง
เราก็มีทางเลือกให้ให้โหวตเห็นด้วยกับมาตรา สองเจ็ด
ค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามที่เราได้แจ้งสื่อมวลชนแจ้งพี่น้องประชาชนไป
และจากนั้นเนี่ยถ้าการดำเนินการของเราทั้งสอง
สอนอภูมิยังไม่เป็นผลเรายังไม่ชนะ
ก็จะเปิดทางให้กับทางเพื่อไทยได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
นางสาวสิริกัญญายังได้ชี้แจงถึงเหตุผลที่พรรคก้าวไกลไม่สามารถถอยเพดาน
หรือในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
โดยบอกว่าได้เคยให้สัญญากับประชาชนไว้ผ่านการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ
และคิดว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นเพียงข้ออ้างของสวเท่านั้น
เพราะหากสวมีเจตนาที่จะไม่โหวตให้พักเก้าไกลอยู่แล้ว
และคิดว่าสวคงมีเหตุผลอื่นมากกว่าค่ะ
ด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะในฐานะหนึ่งในทีมเจรจาของพักเพื่อไทย
แล้วก็เป็นคุณอาของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
โดยนายสุริยะได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้นว่าการประชุมในวันนี้นะคะ
ตนเองยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะได้ข้อสรุปอย่างไรค่ะ
เนื่องจากเพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศค่ะ
ออกจากสนามบินมาก็เดินทางมาที่ตึกไทยซัมมิตค่ะ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าใครจะเข้าเจรจาบ้างนายสุริยะก็บอกว่าไม่ทราบค่ะ
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ
สอบบัญชีรายชื่อแล้วก็เลขาธิการพักเก้าไกลอย่างนายชัยธวัฒน์ตุลาธน
ก็เดินทางมาเตรียมความพร้อมและยังมีรายงานว่า
หัวหน้าพักและก็แคนดิเดตพักเก้าไกลนายพิธาริมเจริญรัฐ
ซึ่งสถานที่ที่ใช้ในการจัดประชุมในวันนี้นะคะตึกไทยซัมมิต
เดิมทีเป็นที่ทำการพักอนาคตใหม่นะคะอยู่ระยะหนึ่งค่ะ
แล้วก็พักเก้าไกลในช่วงระยะก่อนที่จะมีการย้ายสถานที่นะคะ
ทำการพักไปที่ย่านบางแคและไปเปิดที่ทำการถาวรของพักเก้าไกลที่ซอยหัวหมากสิบสองค่ะ
การประชุมร่วมกันระหว่างพักเพื่อไทยและก้าวไกลรวมถึงอีกเจ็ดพักการเมืองในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
ก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในสถานที่ที่ใช้การประชุมนั่นก็คือชั้นแปดค่ะ
โดยภายในตึกก็จะต้องใช้คีย์การ์ดสำหรับผ่านเข้าออกและลิฟต์โซนกลางตึกของตึกนะคะ
ก็ถูกล็อกไว้ไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องได้เข้าใช้บริการค่ะ
ส่วนรถของแก่นนำแล้วก็ตัวแทนของพักการเมืองที่มาประชุมในวันนี้นะคะ
โดยทุกคนสามารถเดินเข้าไปภายในตึกและก็ขึ้นไปลิฟต์ไปที่ห้องประชุมชั้นแปดได้ทันทีค่ะ
ต้องจับตาดูนะคะว่าการหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลในช่วงตั้งแต่เวลา สิบสาม สิบห้านาฬิกาในวันนี้นะคะ
ผลออกมาจะเป็นอย่างไรแต่ไฮไลท์สำคัญนะคะก็คือการประชุมร่วมกันแปดพรรคการเมืองในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
โดยสถานที่ก็จะใช้สถานที่เดียวกันในการหารือในครั้งนี้นะคะ ก็คือที่บริเวณตึกไทยซัมมิตค่ะ ทีมข่าวไทย
ทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดนะคะ รอจนกว่ามติของการประชุมในครั้งนี้จะมีข้อสรุปอย่างไรค่ะ แล้วก็จะรายงานให้ทุกคนคุณผู้ชมรับทราบค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
คารตึกไทยซัมมิตค่ะ ครับ

ทิศทางของวันที่สิบเก้าจะเป็นยังไง ใช่ค่ะ